ว่าโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
ถ้าจะอนุรักษ์ช้างก็ต้องอนุรักษ์ควานช้างไปด้วยค่ะ

ที่มีการเปิดสอบคุณวุฒิอาชีพควานช้าง
เพื่อเป็นการอนุรักษ์อาชีพควานช้างไม่ให้สูญหายไป
หลังพบแนวโน้มลดลงนะคะ
นายสัตวแพทย์ดรทวีโชคอังควานิชค่ะหรือว่าหมอต้อม
หัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์ช้างศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย

ได้มีการระบุว่าอาชีพควานช้างในปัจจุบันเนี่ย
ถือว่าไม่ได้รับความนิยมไปแล้ว
แล้วก็ก่อนที่ช้างจะสูญพันธุ์ไกล
เป็นว่าควานช้างอาจจะสูญพันธุ์ไปก่อนนะคะ

จริงแล้วต้องอาศัยความรู้ความสามารถประสบการณ์

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสกปรกความอันตราย
ทำให้ควานช้างมีจำนวนลดน้อยลง

อาชีพควานช้างเนี่ยยังได้รับความนิยมนะคะ
ถือว่าเป็นอาชีพที่เชิดหน้าชูตาได้รายได้ดี
แต่ว่ายุคหลังมาเนี้ยค่ะเหมือนกับ
โอ้โหเลิกใช้เรื่องของการลากไม้
หรืออะไรไม่มีการลากไม้ต่างทำให้ควานช้างลดลงนะคะ
แต่ว่าเดิมทีอดีตเนี่ยมีการชักลากจูงไม้ต่างในป่า
ทำให้ควานคอคุมช้างเป็นสิ่งสำคัญ

ทีนี้ล่าสุดค่ะทางสถาบันโฆษบาลแห่งชาตินะคะ
ได้มีการเปิดสมัครอาชีพควานช้าง
แล้วก็มีการเปิดสอบวุฒิของอาชีพนี้ระดับสองระดับด้วยกันนะคะ
เพื่อเป็นการนำร่องครั้งแรก
ซึ่งก็จะมีการตั้งกลุ่มเป้าหมายที่ผ่านการประเมินเนี่ยสามสิบคน
ส่วนผู้สมัครสอบอาชีพควานช้างนะคะต้องมีการสอบด้วยนะคะ
ต้องมีประสบการณ์ในการดูแลเลี้ยงช้าง
ควบคุมช้างไม่น้อยกว่าหนึ่งปี
มีความรู้ความสามารถทักษะในการดูแลเลี้ยงช้างต่าง
แล้วก็สามารถดูแลสุขอนามัยของช้าง
ความผิดปกติของช้างได้เป็นอย่างดี
ทั้งนี้นะคะควานช้างเนี่ยถือว่า

แล้วก็ย่อมเกิดผลที่ดีต่อการดูแลหรือว่าอนุรักษ์ช้าง
สัตว์ใหญ่ที่มีความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อม
อย่างช้างแล้วก็ผืนป่าเพื่อให้ดำรงอยู่ต่อไป
เพราะว่าเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญต่อทั้งผืนป่า
ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจ
แล้วก็สังคมไทยอีกด้วยนะคะ